ช่วงนี้คือกระแสอะไรที่เป็นใบด่างเนี่ยขาวเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเลยล่ะฮะ

แต่คราวนี้ความขาวของต้นต้นนี้
เจ้าของที่มาเห็นเขาบอกเขาไม่ขายนะ
แต่ อยากให้มาส่องเพราะมันแปลก

ต้นอะไรคะ ต้นข่อย ปกติใบมันเขียวเลย ใบเขียวแบบนั้นอะแต่
ปรากฏว่าต้นข่อยต้นสูงขนาดสักประมาณฟุตกว่าต้นนี้
มันเป็นสีขาวจั๊วเลย
คุณขาวจั๊วเลยนะฮะ
แล้วก็มีกี่ใบมีกี่ก้าน

แต่ทีนี้ตัวเจ้าของสถานที่แห่งนี้
ซึ่งอยู่ที่ร้านรับติดตั้งแผงโซลาเซลล
ดงนิคมตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
พี่เจ้าของก็คือช่างชัยนะฮะหรือว่านายชาญชัยสุพรรณกลาง
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่มีลูกน้องมาตัดต้นย่าแถวนี้

ก็เห็นต้นอะไรมันมีใบขาวออกมา
เกือบจะฟันฉับเกือบจะตัดไปแล้ว

ที่ยังไม่ทันตัดก็เลยต้องมายกมือไหว้กันแบบนี้

นี่ที่ฉันคิดว่าจะบอกถึงมูลค่าของต้นไม้
ที่มัน ราคาแพงหลักหมื่นหลักแสนไม่ใช่เหรอ?ไม่ไม่
ต้นใบด่างต้นอื่นก็ว่ากันไป
แต่ใบด่างใบขาวต้นนี้นะฮะ
จริงเรื่องมูลค่าไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ยังไง
แต่คงไม่ได้ขายได้หรอกเพราะมันเป็นแค่ต้นข่อยเล็ก
แต่มันมีมูลค่าทางใจ ก็คือจะมากราบไหว้กัน

ใบขาวจั๊วแบบนี้สำหรับต้นข่อยนะ
ก็เอายางรถยนต์มาครอบไว้ก่อน
กลัวใครจะมาเหยียบเหยียบเดี๋ยวมันแบนตั๊ดแต่ ค่ะ
เดี๋ยวจะกราบไหว้กันไม่ได้นะฮะ
เขาบอกว่าเชื่อว่าต้นข่อยใบขาวมาให้โชคให้ลาบ

ก็เลยตั้งใจจะดูแลรักษาต้นข่อยใบขาวนี้เป็นอย่างดี
ฟังเสียงพี่เขาหน่อยนะฮะ

ทีแรกแกก็เกือบจะสับเข้าไปแล้ว

ก็เลยมามองดูต้นต้นคอยเป็นสีขาว

เกิดมาตั้งหกสิบปีแล้วยังไม่เคยเจอ
ก็เลยน่าจะเป็น น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ทีมข่าวของเราก็ถามนะถามว่าเดี๋ยวนี้
เขามีต้นไม้ใบด่างที่ขายสิ
จะได้ราคาก็ได้ใบขาวใบด่างแบบนี้ได้ราคาดี
เขาบอกโอ๊ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง
มันแค่ออกมาผิดปกติแต่ว่าก็จะดูแล

ทีนี้พูดถึงเรื่องต้นไม้ใบด่าง
ผมพาคุณผู้ชมไปร้านร้านนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหร้านนี้นะคุณนะ ต้นไม้ใบด่างเพียบ
เป็นร้านกาแฟนะครับ
ในพื้นที่เซ็นเซฟาร์มใช่ไหม
หมู่สามซอยปฐมพรที่หมู่บ้านร่มเย็นตำบลหนองจ้อม
ที่อำเภอสันทรายเจ้านะฮะ

และต้นไม้บางต้นมันเป็นใบด่างแบบนี้นะครับ
คือพื้นที่ของร้านเนี่ยสิบห้าไร่นะฮะ
ต้นไม้เขียวขจีเลยแต่ก็มีด่างขจีเหมือนกัน
ด่างเขาเรียกว่าอะไรคุณเขียวเขาเรียกเขียวขจี ด่างอะไร ด่างกระจาย เขียวขจี ด่างอะไรอะก็เนี่ย ด่าง ด่างเหลืองด่างขาวได้ไหม เนี่ยด่างกระจายเต็มไป
หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นโพใบด่างเฟื่องฟ้าใบด่างมอนสเตร่าด่างแล้วก็ถุงเงินถุงทองด่างสายพันธุ์หายากงดงามแปลกตา
ที่เจ้าของร้านเขาเอามาเลี้ยงไว้
นี่ชอบต้นนี้คุณ

ดูแลตัวเองด้วยแต่คุณสังเกตไหมเมื่อกี้
พอเวลาใบด่างแล้วตรงที่ด่างขาว
มันมักจะเป็นเหมือนรอยไหม้
แต่จริงมันคือเหมือนเชื้อรา
คุณคือใบด่างมันดูแลยาก
ยากตรงที่ว่ารดน้ำเยอะมันก็จะด่าง
ด่างเป็นแบบด่างดำเป็นรา

เหมือนคนเราที่สีผิวมีเม็ดเมลานินอะไรอย่างนี้

ดังนั้นใบด่างต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
แวะเวียนไปที่ร้านเขาได้นะฮะ